คุณผู้ชมคะมาติดตามความคืบหน้าเรื่องของมิจฉาชีพกันหน่อยแหม
โจรขโมยมันเยอะมิจฉาชีพมันก็เยอะตามไป
อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นกับร้านทองเราก็มีการนำเสนอข่าวไปแล้ว
คุณผู้ชมดูภาพจากคลิปกล้องวงจรปิด
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยจะใช้วิธีทำทีค่ะ
เขาไม่ได้เข้าไปปล้นนะคะแต่เขาทำทีไปบอกว่าจะซื้อทองค่ะ
แล้วซื้อเนี่ยหลักเนี่ยร้อยบาทไม่ใช่เป็นราคาบาทนะ
แต่เป็นราคาน้ำหนักของทองคือหลักร้อยบาทเลยทีเดียว
ถามว่าอ้าวแล้วไปบอกเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาบอกว่าเนี่ย
ตัวกลุ่มมิจฉาชีพแบบนี้มักจะเดินเข้ามาบอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวจะซื้อทองเอาไปแจกลูกน้องบ้างเอาไปแจกญาติบ้าง
เหตุการณ์เนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่ร้านทองศรีรุ่งเรือง
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายผู้ชายทำทีขอซื้อทองค่ะ
แล้วผู้หญิงจะแยกตัวออกไปไปเอาเช็คเข้าบัญชีให้ร้านทอง
หลังจากเบ็ดเสร็จตกลงกันแล้วว่าอะเดี๋ยวขอซื้อทองหนึ่งร้อยบาท
อันนี้ร้านทองที่หนองคายเขาโดนไปนะคะแล้วก็เอาเช็คไปเข้าบัญชี
ปรากฏเช็คคุณผู้ชมมันเป็นเช็คเคลียร์ลิ่ง
มันจะมียอดเงินโผล่เข้าไปในบัญชีจริง
เพราะทางร้านทองเช็คกับธนาคารเขาบอกมียอดเงิน
แต่เงินมันยังไม่สามารถถูกถอนหรือเอามาใช้ใดได้
เพราะต้องรอให้เช็คมันเคลียร์ลิ่งก่อน
ทีนี้ร้านทองเขาไม่รู้ไง เขาก็คิดว่าเงินเข้าบัญชีแล้ว ค่ะ อ่า
ปรากฏให้ทองคนร้ายไปเป็นทองรูปภัณฑ์น้ำหนักรวมหนึ่งร้อยบาท
พอตรวจสอบไปที่ธนาคารอีกทีปรากฏนี่แหละค่ะ
เบิกเงินไม่ได้รู้ตัวว่าถูกหลอกแล้วนะคะ
เช็คเคลียร์ลิ่งเนี่ยคุณผู้ชมขั้นตอนของมันเนี่ยเราเช็คกับทางธนาคาร ค่ะ
มันจะเป็นเช็คเรียกเก็บของธนาคาร
ก็จะมีการรับเช็คจากลูกค้าแล้วมาคีย์ตัวเช็คสั่งจ่ายเข้าบัญชี
ต้องฝากก่อนประมาณเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีก็คือเที่ยงสิบห้า
แล้วจะสามารถใช้เงินได้ทันทีในเย็นวันนั้น ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติไปฝากเกินเวลาหลังเที่ยงสิบห้าเนี่ย
เวลานี้ก็คือเงินเนี่ยจะต้องไปเข้าอีกวันหนึ่ง

จะโผล่เพียงแค่ให้คุณเห็นเป็นตัวเลขเท่านั้น
มันคือตัวเลขแบบลวงๆอะเอาตรงๆแหละ
แล้วพวกมิจฉาชีพพวกนี้มันรู้ขั้นตอนของธนาคาร
ทีนี้เขาบอกว่าไอ้แก๊งนี้มันไปก่อเหตุหลายพื้นที่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบุรีรำสุรินทร์แต่ว่าเจ้าของร้านทั้งสองที่เนี่ย
เขารู้ตัวก่อนไหวตัวทันค่ะ

คือท่านก็บอกแบบนี้ตอนนี้ทุกฝ่ายกำร่วมกันทำมือทำงาน
เพราะว่าจะต้องไปการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อน

แล้วก็ตอนนี้ที่ทราบก็คือ
แล้วมีภาพกล้องวงจรปิดด้านหน้าธนาคารแล้ว
ที่ผู้หญิงที่นำเช็คไปเข้าบัญชีตอนนี้ติดตามตัวค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเคยเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุลักษณะนี้
ที่จังหวัดระยองตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้วด้วย อะ
ทีนี้ตอนนี้ค่ะเขาบอกว่าผู้ชายคนเดียวกันเนี่ย
เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์อย่างที่บอกไปก่อเหตุที่บุรีรำ
ไปขอซื้อทองสองร้อยบาทที่เนี่ยหนองคายได้ไปหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
ไปบุรีรำไปเอาสองร้อยบาททองรูปภัณฑ์
มูลค่าห้าล้านบาทแต่ไม่ได้ทองอย่างที่บอก
เพราะเจ้าของร้านรู้ทัน พอที่สุรินทร์อันนี้ก็ไปขอซื้อทอง
จำนวนน้ำหนักสองร้อยบาทเจ้าของเช็คเลยค่ะ
เช็คกับธนาคารจนรู้ว่ามันเป็นเคลียร์ลิ่งเช็ค
จากนั้นคนร้ายเห็นทำท่าไม่ดีแล้วหนีออกจากร้านไปเลยค่ะ
โอ้โห นี่แหละค่ะคุณผู้ชมมันมีมิจฉาชีพใช้วิธีแบบนี้ด้วยนะ